แซ่บกันดีกว่านะคะนางร้ายคนนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นปีทองของเธอจริงนะคะ
เปิดไปช่องไหนที่ไหนก็เจอเธอค่ะ น้องเจนิสนะคะ เจนิสตานั่นเองนะคะ
บอกเลยนางร้ายนัมเบอร์วันค่ะเพราะไม่ว่าเปิดดูละครช่องไหนช่วงไหนนะคะ
ก็มาจะเห็นหน้าเธอตลอดค่ะ นางเล่นเป็นนางนวลไงคนใช้สุดแซ่บใน
ล่าสุดคุณผู้ชมโดยเจ้าตัวถึงขั้นยกมือขอบคุณผู้จัดละครแล้วก็แฟนละครทุกคน
ผ่านบันเทิงไทยรัฐนะคะที่เอ็นดูเมตตาแล้วก็สนับสนุนผลงานของเธอตลอดค่ะ

เหลือเวลาอยู่นะคะรับได้หลายเรื่องเลยค่ะก่อนจะทิ้งท้ายนะคะว่า
ปีนี้จะได้เห็นเธอในลุคใหม่เป็นบุคลิกสาว

อกอ้อมใจของผู้สื่อข่าวของเราสัมภาษณ์ด้วยนะคะ
ซึ่งน้องเจนิดก็เปิดใจบอกว่าหนูเพิ่งไปทำมาได้สองเดือนเองค่ะ

เพราะว่าจมูกเก่าทำมาเจ็ดปีแล้วนะคะมันถึงเวลาต้องแก้ใหม่ค่ะ
พร้อมกับบอกว่าพิธีการทำของเธอในครั้งนี้คือใช้กระดูกซี่โครงบริจาคคนอื่นมาทำค่ะ
เพราะส่วนตัวไม่ชอบให้มีบาดแผลอยู่ที่ตัว

และที่สำคัญน้องย้ำนะคะว่าน้องออกตังค์เองด้วย
ไม่เกี่ยวเลยนะคะเอาไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
ยังไม่ยุบตัวมันก็เลยพุ่งแบบนี้อย่าเพิ่งด่ากันนะคะมันยังไม่ยุบ

ใช้กระดูกซี่โครงบริจาคค่ะแล้วก็มีเนื้อเยื่อเทียม

ใช่ซี่โครงบริจาคซึ่งเป็นซี่โครงกระดูกของใครก็ไม่รู้

เจนก็ไม่แบบว่าไม่อยากมีแผลที่เลือดร่างตัวเอง
ก่อนทำก็ดูหมอดูก่อนว่าจะเป็นยังไง
หมอดูก็ทักบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีปัญหา
จมูกของเราจะต้องมีการแก้ไขสองครั้ง
ให้ไปแบบแก้บนนะแบบเจ้ากรรมในเวร
เขาจะได้ไม่โกรธไม่อาฆาต